คุณผู้ชมมาต่อกันที่ข่าวนี้อย่างที่พลอยได้เกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ต้นรายการ
ว่าเชอรี่เนี่ยไปไหว้พ่อปู่มุจรินที่บ้านพี่แคนดี้หรือว่าบ้านแม่บานเย็นรากแก่นเนี่ยคุณผู้ชม
แล้วปรากฏว่าไปเจอดีบางอย่างเข้าเอาจริงนะเจอเรื่องเหลือเชื่อที่เชอรี่ตอนนี้ก็ยังไม่สามารถตอบตัวเองได้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นค่ะ
ขนลุกจริงคุณผู้ชมพูดกันตรงนี้เลยไปดูภาพกันก่อนดีกว่า

แตะไหล่น้องนี่ มือแตะไหล่น้อง อันนี้

วายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณัง

เชอรี่เนี่ยไม่ได้มีความเขาเรียกว่าอะไร
ไม่ได้มี ความเชื่อใน เรื่องนี้เป็นพิเศษนะคะ โดยฉับพลัน
คุณผู้ชมคือก่อนไปสัมภาษณ์พี่แคนดี้เนี่ย

บอกว่าพี่อะไรที่ใครเคารพนับถือเนี่ย
หนูก็ยกมือไหว้ด้วยเหมือนกัน
ไม่เคยลบหลู่นะเพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แต่ณขณะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมระหว่างที่ทำพิธี
ตั้งโต๊ะบูชาไหว้พ่อปู่พญามุจรินเนี่ยนะคะ
พญานาคมุจรินอยู่ที่บ้านพี่แคนดี้

คือถามว่าตอนนั้นเชอรี่รู้สึกตัวไหม

ทำไมมือมันต้องสั่นอย่างนั้นด้วยอะ

อาการเนี่ยต้องบอกอย่างนี้คุณผู้ชมคือตอนแรก
เชอรี่ก็สวดมนต์ตามที่อาจารย์ได้บอกไป

อาจารย์วินไทยพูดอะไรมาเราก็สวดตามไป

สวดไปตามพิธีของเขาโล่งเลย

อันนี้เล่าให้ฟังความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะวันนั้น
มันเหมือนกระแสไฟฟ้าวิ่งเข้ามาที่แขน

รู้ตัวว่ากำลังจะร้องไห้

คือมีสติรับรู้ทุกอย่างได้ยินทุกอย่างที่ทุกคนพูด

ที่ร้องไห้คือมันควบคุมไม่ได้เหรอลี่หรือว่าไง

อยากจะร้องไห้ออกมาก็เท่านั้นเอง

อันนี้แบบเชอรี่มาแชร์ประสบการณ์ตรงนี้

คุณผู้ชมอันนี้ก็ยังหาคำตอบให้คุณไม่ได้เหมือนกัน

แต่เล่าอีกนิดนึงคือมันมีความแปลกอย่างหนึ่ง

คือระหว่างที่นั่งสัมภาษณ์พูดคุยกับพี่แคนดี้เนี่ย

เป็นละอองฝนเหมือนคุณนึกออกเหมือนฟ็อกซี่

ปลายพอทำพิธีเสร็จเนี่ยฝนตรงนี้ก็หยุดไป

อีกความประหลาดใจก็คือ
คือบ้านเลขที่ของพี่แคนดี้เนี่ยคือบ้านเลขที่ห้าหก
มันบังเอิญมาตรงกับเลขที่ห้องคอนโดของเชอรี่คือห้าหกเหมือนกัน

แล้วอีกหนึ่งความบังเอิญที่ก็เพิ่งรู้ในวันนั้นเหมือนกัน
คือระหว่างที่ทำพิธีเนี่ยคุณผู้ชมหลังจากเสร็จสิ้นพิธีแล้วนี่นะ
คือเชอรี่มีอาการก็คือรู้สึกร้อนวูบวาบตรงบริเวณใบหน้าและกกหู
รวมไปถึงมือเนี่ยยังสั่นยังหยุดอาการสั่นไม่ได้
แต่คือไม่ได้มีความเจ็บความปวดอะไรนะคุณผู้ชม

เสร็จปุ๊บนะคะทางด้านที่ทำพิธี
อาจารย์วินไทยกับพี่แคนดี้ก็พยายามมาคอยดูแลว่ายังโอเคอยู่หรือเปล่า
ความบังเอิญอีกอย่างก็คือทุกคนที่ไปทำพิธีในวันนั้นเนี่ยฮะคือ
เชอรี่เองตัวทีมงานพี่แคนดี้เอง
ผู้สื่อข่าวเองรวมไปถึงช่างภาพของเชอรี่ที่ไปด้วยกันเองเนี่ย
ทุกคนเกิดเดือนพฤศจิกายน

ก็เหมือนมีความเชื่อว่าแบบมีจิตสัมผัสกัน

ซึ่งระหว่างนั้นนะคะก็ตอบให้ตัวเองไม่ได้ใช่ไหม
ตอนนั้นเชอรี่รู้สึกตัวเองทุกอย่าง
หันไปเห็นพี่แคนดี้ข้างคุณผู้ชม

ที่เขาจะมีอาการแบบนี้อาการแปลกตามภาพ ใช่เราเคยเจอมาแล้ว

หรือบางครั้งพี่แคนดี้อาจจะมีการลุกขึ้นมาไล่รำ
หรือว่าเลื้อยลงไปกับพื้นก็มีนะคะ
ในครั้งนี้พี่แคนดี้ก็มีอาการประมาณนี้นั่นเองนะคะ

ว่าเอาจริงนะพี่หนูถามตรงเลย
อันนี้มันคือแบบ รู้สึกไปเองหรือเปล่า
เป็นอุปทานหรืออะไรเกิดขึ้นเองหรือเปล่า
แคนดี้บอกว่าตัวพี่เองเนี่ยมีลักษณะครั้งแรกเหมือนเชอรี่ที่เชอรี่เป็นเลย

หลังจากนั้นก็ทำเอาเชื่อสนิทใจ
เพราะว่าหลายเหตุการณ์ที่พี่แคนดี้หลังจากไปถ้ำนาคามา

แต่เธอรู้สึกว่าหลังจากที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเธอนั้น

อาการจะมาอุ๊ยมโน
อุปทานหมู่คิดไปเอง

มีครั้งหนึ่งที่ไปที่ถ้ำนาคา

จึ้งจึง อาจารย์บอกให้ปล่อย

เหมือนมีพลังงานบางอย่างที่พยายามเข้ามาเข้ามาสื่อกับเรา
แล้วก็เราจะเราจะต้านร่างกายเราไม่ได้

มันจะมันจะปวดหัว

ที่พี่แคนดี้นะคะบอกว่าตัวเองเชื่อและนับถือองค์ปู่พญานาคเนี่ยเป็นเพราะว่าคุณแม่บานเย็น
คุณแม่บานเย็นเป็นลูกหลานคนอีสานนะนะ
ก็ไม่ได้ว่าเป็นคนที่เชื่ออะไรง่ายนะ
แต่ว่ากลับพูดออกมาเต็มปากเต็มคำเลย
ว่าแม่บรรเย็นเชื่อแล้วก็เคารพสัทธาในองค์ปู่พญานาคนั่นเอง
แกศรัทธามากเชื่อมากที่จังหวัดศรีสะเกดนะคุณผู้ชม

นะคะก็เป็นเรื่องของความเชื่อทั้งหมดเลยนะ แต่ใดๆก็แล้ว
แต่ย้ำกันตรงนี้นะคุณผู้ชมนะว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ซึ่งย้ำกันอีกครั้งว่าตัวเชอรี่เองไม่ได้มีความเชื่อในเรื่องนี้เป็นพิเศษ
แต่ว่าก็ไม่ลบหลู่ความเชื่อของใครนะคะ

หรือว่าหกห้าหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกัน